ตกทุกวันน้ำรอการระบายมีในหลายพื้นที่
ขับรถช้าหน่อยนะครับเพราะว่าท่านขับเร็วแล้ว
อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนรอบข้างได้ครับ
อื้อหือแล้วอะไรต่อคุณวราพร

ถ้าเป็นเรากำลังจะไปไหนกำลังจะกลับบ้าน

โอ้โหทำไมขับรถแบบนี้อะ
นี่ฮะนี่ เขาโพสต์ลงในกลุ่ม
ควายเอ้ยชื่อกลุ่มนะชื่อกลุ่ม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปากซอยและกระบังยี่สิบแปดครับ
ในกรุงเทพมหานครที่น้ำก็ท่วมกัน
บอกขับรถแบบนี้ไม่สนเหรอว่าใครจะเดือดร้อน
นะฮะขอให้ได้ไปนิสัยแย่มากๆ
บางคนบอกว่าขับรถไม่มีจิตสำนึกเลย
ขับรถในหน้าฝนระวังหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ

โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนนะครับปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับแล้วถ้ามีทรัพย์สินเสียหายจากการที่รถของท่านไปเหยียบน้ำใส่เขา
แล้วก็คนขับจะเข้าข่ายความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ด้วยนะ
แล้วรับเทิร์น รับโทษเพิ่มด้วยนะนี่กฎหมายใหม่นะแรงขึ้นนะนะครับ